ดูกันที่อีกหนึ่งข่าวใหญ่นะคะสำหรับกรณีที่เป็นนักแสดงสาว
หลายคนรู้จักหน้าค่าตาเธอกันดีนะคะ
ถูกจับในข้อหาเสพยาเสพติดประเภทหนึ่งหรือว่าไอซ์ค่ะ
โดยตำรวจสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษจับเอมี่อเมเรีย
ดาราสาวช่องหนึ่งช่องหลากสีค้ายาเสพติด
แล้วก็ยึดไอซ์เจ็ดสิบกรัมแล้วก็ยาอีสิบหกเมตร
ซึ่งเจ้าตัวสารภาพบอกว่าซื้อยามาจากเพื่อน
แล้วก็ทำมากว่าหนึ่งปีแล้วด้วยค่ะ
นางสาวเอมี่อามีเรียจาคอปอดีตนางเอกสาว
แล้วก็นายปุญญวัฒน์ฮิรันเตชะ
ถูกตำรวจสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษหรือว่า หนึ่งเก้าหนึ่ง
จับกลุ่มขณะกำลังเสพยาเสพติดอยู่ภายในบ้าน
ในหมู่บ้านชัยพฤกษ์ถนนสุขาพิบาลห้าเขตสายไหม
ของกลางมาได้เป็นไอซ์เจ็ดสิบกรัมแล้วก็อีอีกสิบหกเมตรค่ะ
สอบสวนนายปุญญวัฒน์และนางสาวเอมมี่ก็ให้การรับสารภาพนะคะ
บอกว่าซื้อไอซ์มาจากเพื่อนในราคาขีดละสี่หมื่นบาท
เพื่อนำมาแบ่งขายในราคากรัมละแปดร้อยบาทได้กำไรกว่า สี่หมื่น บาทค่ะ
ซึ่งทำแบบนี้มาแล้วกว่าหนึ่งปี
พลตำรวจตรีสุรเชษฐหักพานผู้บังคับการสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษบอกว่า
ตำรวจหนึ่งเก้าหนึ่งได้ขยายผลจากการจับกลุ่มผู้ต้องหาคนหนึ่งพร้อมของกลาง
เป็นไอซ์จำนวน หก กรัมที่บริเวณปากซอยสุคนธสวัสดิ์ สิบเจ็ด เขตลาดพร้าว
ซึ่งผู้ต้องหาก็ให้การค่ะว่ารับซื้อไอซ์มาจากนายปุญญวัฒน์

เมืองต้นตำรวจแจ้งข้อหาร่วมกันมียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งไว้ในครอบครอง

ร่วมกันจำหน่ายเสพยาเสพติดโดยผิดกฎหมาย
แล้วก็ได้ควบคุมตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ